คุณผู้ชมครับไปดูนักศึกษาจิตอาสากันบ้างนะครับ
เป็นนักศึกษาวิชาช่างตัดผมของวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่
ตอนนี้เป็นจิตอาสาออกไปตัดผมให้คนในสังคมแล้วนะครับ

จากวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่กว่า สิบ คน
ให้บริการตัดผมฟรีกับชาวบ้านและประชาชน
นำทีมโดยอาจารย์ผู้ฝึกสอนวิชาช่างตัดผม
นั่นก็คืออาจารย์สุพัฒน์นาคแก้ว
คอยแนะนำเทคนิคการตัดผมให้กับนักศึกษา
ที่ได้มีโอกาสลองฝึกทักษะการตัดผมจริงอย่างมืออาชีพครับท่าน

การนำนักศึกษาออกให้บริการตัดผมฟรีแก่ประชาชนเนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรก่อนที่นักศึกษาจะจบ
เหมือนฝึกงานเหมือนกันนะคุณนะต้องทำจริงแบบนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการฝึกทักษะนะครับแล้วก็นักศึกษาจบไป
ก็ได้เรียนรู้ก็สามารถนำไปปรับใช้
ในการประกอบวิชาชีพได้จริงด้วยนะครับ

ศึกษาเพื่อประกอบวิชาชีพเลี้ยงตัวเองและครอบครัวด้วย
ส่วนวิชาช่างตัดผมเปิดสอนทั้งการตัดผมชาย
และการเสริมสวยขั้นพื้นฐานหนึ่ง
ตามแผนการเรียนระยะเวลา สอง เดือนเป็นระยะสั้นเท่านั้นนะคุณ

ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเนี่ยนะครับค่าเล่าเรียนก็จะเพียง สามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นนะคุณ
และก่อนที่นักศึกษาจะจบหลักสูตรนะครับ

ไปบริการชุมชนในการตัดผมฟรีแบบที่เห็นนี้
ตัดให้กับประชาชนแล้วก็ไปตัดตามหน่วยงาน
ตามสถานที่ต่างตามที่ได้มีการติดต่
ขอรับบริการมานั่นเองนะครับ